ผู้ชายคนนี้เมาแหละ
เมาแล้วขี่ซาเล้งสายไปสายมาสายไปสายมา
ยังอีกยังอีกยังไม่หาที่จอดอีก
โอ้ ตายตายตายตายตายตายข้ามถนนได้ไหมวะ

เออค่ะ

ต้องตามกู้ภัยกังแอนมานะครับ

ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุสามสิบแปดปีนะ

มีแผลฉีกขาดที่หน้าผากเลือดไหล
ท่วมตัวเลยนิ้วกลางมือซ้าย

เจ้าหน้าที่ประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วคงตั้งใจจะไปที่ไหนสักแห่งจะกลับบ้านมั้ง

อันตรายค่ะเพื่อนร่วมทางก็ลุ้นไปด้วยนะคะ